ผมว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้อยู่
ที่จังหวัดสุราชธานีที่คุณครูผู้หญิงนะครับ
ออกมาร้องเรียนว่ากำลังจะถูก
สามีที่เป็นระดับพอเนี่ยทิ้งไป

เอาล่ะเหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีคุณผู้ชม
นางสาวเบนเจวันอายุสามสิบผู้หญิงในคลิปเนี่ยเล่าบอกว่า
เธอเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการส่วนสามีเป็นผอเขตการศึกษาแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสุราชธานีแต่งงานอยู่กินกันมาตั้งแต่ปี สองพัน
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนขวบกว่าขวบสิบเดือนแล้วนะครับ
นี่คงเป็นภาพของฝ่ายชายนี่คือใบสำคัญการสมรส
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับหลังจากสามีรับตำแหน่งผอ.ก็เปลี่ยนไปผู้หญิงอ้างแบบนั้น
บอกชวนทะเลาะทำร้ายร่างกายไม่ค่อยกลับบ้านทิ้งให้เธออยู่กับลูกลำพัง
นะครับเชื่อว่าสามีเนี่ยมีคนใหม่ฮะแล้ววันนั้นที่เกิดเรื่องมันเป็นยังไงครับ

ไปเกาะที่รถจับที่รถแล้วเขาก็ลากลงไปถอยหลังลงไป
ถึงทีนี้เราหาจังหวะที่เขาจะหยุดรถเพื่อจะไปหน้าแล้วก็กระโดดขึ้นรถ
แล้วก็เอาข้อศอกขวาค่ะ ทับลงไปที่กระจกแล้วบอกว่าให้หยุดให้หยุดพอแล้วอยู่กับลูกอยู่เพื่อลูก
เขาทำเหมือนเราเป็นเมียน้อยออกงานไม่ได้เดินคู่ไม่ได้ซึ่งมันไม่ใช่ครอบครัว
เหมือนเขาอายเขาบอกว่าห้ามลงรูปครอบครัวในเฟสด้วยซึ่งมันก็ไม่ใช่อีก
เหมือนเขาปิดกั้นเราทุกอย่างเหมือนเขามีใครอยู่แต่เราไม่มีหลักฐานเหมือนกับเขาทะนงตัวแล้วลืมตัว
ตอนนั้นแล้วเหมือนกับเขาอายที่มีเราเป็นครูจ้าง
ผู้เป็นแม่ดูไม่ไหวแล้วค่ะ วิ่งมาแล้วก็จับไม้กวาดได้ตีเขาค่ะ
พอตีไปตีมาเขาใช้เท้ากระทืบป้า
ป้าก็ตีเออถีบ
เอาล่ะมาฟังทางฝ่ายชายเขาบ้าง
ท่านผู้อำนวยการที่เป็นสามีของผู้หญิงในคลิปยอมรับว่า
จริงตัวเขานี่แหละแต่ภรรยาเนี่ยพยายามจะขวางใช่ไหม
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาหลังจากจบคลิปพอลงไปนะครับ
เขาบอกว่าเขาโดนภรรยากับแม่ยายเข้ามาตบตีนะครับ

เขาบอกว่าภรรยามักจะเข้าใจผิดคิดไปเอง
แล้วก็หึงหวงทำให้มีปัญหากันบ่อย

มาคุณเบญจวรรณฝ่ายหญิงเนี่ยนำเอกสารหลักฐานต่างๆ ยื่นร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
บอกว่าเธอเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกับสามี
ได้รับความเดือดร้อนถูกสามีทำร้ายร่างกาย
แล้วไม่รับผิดชอบปล่อยให้แบกรับภาระหนี้สิน
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันเกิดเหตุ
จึงขอให้นำตัวสามีมาพูดคุยกันหาทางออก
ซึ่งที่มายื่นหนังสือก็เพราะกลัวสามี
จะใช้เส้นสายทำให้เธอได้รับความไม่เป็นธรรมครับ